ไทยรัฐเนี่ยนะคะก็มีปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิดสิบเก้า
ตรวจหาเชื้อที่ทางไทยรัฐกรุ๊ปนั้นก็จับมือกับพันธมิตร
มีการจัดหาชุดตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าค่ะ
วันนี้มีการจัดส่งชุดตรวจล็อตแรกไปแล้วจำนวน ห้าหมื่น ชุด
ให้กับสองหน่วยงานด้วยกันก็คือหนึ่ง
ศูนย์บริการสาธารณสุขสำหรับอนามัยกรุงเทพมหานครนะคะ
แล้วก็สองสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอีก หนึ่งหมื่น ชุด
เพื่อที่คุณผู้ชมรายการข่าวใส่ไข่เองเนี่ยนะคะท่านใดที่พอจะมีกำลังทรัพย์
อยากจะร่วมฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันก็สามารถที่จะร่วมสนับสนุนเงินผ่านโครงการนี้ได้ค่ะ
เงินทั้งหมดเราจะนำไปจัดซื้อชุดตรวจโควิดสิบเก้าต่อไป
ซึ่งตอนนี้ทางไทยรัฐก็ได้ทำแล้วนะคะ ห้าหมื่นชุดส่งไป
วันนี้คุณเองก็สามารถร่วมกันได้เขาบอกว่าถ้าตรวจเจอ
อย่างน้อยเราก็กินยาพักผ่อนกักตัวมันก็จะไม่ระบายไม่ระบาด
วันนี้ทางไทยรัฐอยากจะให้เนื่องจากว่ามีการส่งหนังสือพิมพ์ทั่วประเทศอยู่แล้ว
อย่างน้อยนะฮะเครื่องพวกนี้จะได้รู้ว่าคนในบ้านเราเป็นโควิดหรือเปล่า
ความแม่นยำของเขาเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มากกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นครั้งนี้ไทยรัฐเราจะร่วมฝ่าวิกฤตไปกับคนไทย

ซึ่งราคาต้นทุนที่ถูกที่สุดตอนนี้มันน่าจะสองร้อยเกือบสามร้อย
วันนี้ไทยรัฐอยากจะทำให้ได้เยอะที่สุดวันนี้ชุดแรกเนี่ยห้าหมื่นชุด
อย่างน้อยห้าหมื่นชุดถ้าสมมุติตรวจอย่างถูกที่ก็สี่หมื่นกว่าคน

เพราะว่าถ้ารัฐบาลตรวจอย่างเดียวตอนนี้รัฐบาลตรวจได้เต็มที่ห้าหมื่นคน
ต่อวันต่อวันนี้คือเต็มที่แล้วทั้งประเทศ

ก็สามารถทำให้เราได้รู้สึกปลอดภัยอีกห้าหมื่นกว่าคน ถูกต้อง
เห็นว่ามีประกาศออกมาว่าแรงงานต่างด้าวจะยกเลิกการตรวจเหรอคะ
วันนี้เห็นทางไทยรัฐลงเดี๋ยวเราอัปเดตให้ฟัง